คุณผู้ชมฮะวันนี้เนี่ยเรื่องของน้ำท่วมเรามีในทุกๆเบรกเลย ค่อยๆตามไปที่ระยองนะน่าเป็นห่วงเพราะว่าโรงเรียนบ้านฉางเนี่ยเขาก็โดนฝนตกแล้วก็น้ำท่วมอ่วมเลยนะ ค่ะ
แต่ทีนี้พอน้ำเริ่มลดแล้วบรรดานักเรียนบรรดาพนักงานในโรงเรียนต้องมาช่วยกันทำความสะอาดกันซะหน่อย
มีอะไรบ้างล่ะอาคารเรียนก็โดนนี่ต้องวิดน้ำกันเลย
เอามาหมดทุกอย่างในการวิทย์ที่ตักขยะเอ่ยกระป๋องเอ่ย
เพราะมันเข้าไปในห้องเรียนแล้วอะพี่น้ำแข็งฮะ นี่ต้องมาช่วยกันคนละไม้คนละมือ
ตรงไหนแห้งแล้วก็เอาไม้กวาด คุณครูเอามือทาบอกเลย
น้ำท่วมขนาดนี้ไม่เคยเจอ แล้วแล้วเห็นไหมไอ้ที่มันก่อมาเนี่ย

กันหลายชั่วโมง น้ำระบายไม่ทันครับมันก็ทะลักท่วมเข้ามา
แบบนี้แต่ไอ้ภาพที่เห็นตอนนี้คือแห้งแล้วนะคุณผู้ชม ทั้งสนามฟุตซอลอาจท่วมไปแล้ว
ห้องเรียนท่วมไปแล้วโรงอาหารด้วย ตรงอาคารชั้นเรียนป หกด้วย
ก็น้ำสูงประมาณสามสิบเซนตอนนี้ท่วมนะครับ ก็พัดเอาพวกดินโคลนมาด้วยครับ
กระจายไปทั่วเลยหลังฝนหยุดนักเรียนคุณครูแล้วก็เจ้าหน้าที่เทศบาลเมืองบ้านฉาง
แล้วก็รวมไปถึงทหารด้วยนี่ก็มาช่วยฉีดน้ำทำความสะอาดกัน
อันนี้เป็นส่วนนอกโรงเรียนแล้ว มีอีกเหตุการณ์หนึ่งครับ
อันนี้ไม่ใช่โรงเรียนแล้ว ทางกู้ภัยสว่างพรกุศลระยองและชาวบ้าน
รถหรือเรือตู้ โอ้โห โอ้ รถตู้ ต้องไปลากรถตู้ที่เหมือนกับเรือตู้มาแบบนี้ฮะ
คือรถตู้ในเครื่องมันสูงครับคุณผู้ชมฮะก็ยังพอ แต่ว่าพี่เขาขับเก่งเหลือเกิน
แต่ที่โดนลากไปเพราะว่าอะไรมันโดนพัดตกจากถนน
จากถนนสายสามสิบหกฝั่งขาออกเมืองระยองเมื่อเช้ามืดวานนี้ครับ
เพราะว่าฝนตกหนักในพื้นที่เขตอำเภอเมืองระยองมวลน้ำปริมาณมากเลยนะ
เอ่อเข้าท่วมถนนสายสามสิบหกนี่แบบนี้เลย นี่นี่ดูมุมสูงคุณผู้ชม
จะเห็นเลยว่ามันเป็นปื้นน้ำไปหมดเลยนะน่ะ โอ้โหไม่เห็นเขาเรียกว่าอะไร
เส้นจราจรแล้วอะ นี่เป็นช่วงมาบข่าทับมาครับ เออ
เป็นระยะทางเกือบครึ่งกิโลนะ กู้ภัยเนี่ยเล่าให้ฟัง
ไอ้ที่เห็นเมื่อสักครู่เนี่ยคุณผู้ชมเป็นแค่หนึ่งในรถจำนวนสิบกว่าคัน
ที่โดนกระแสน้ำเอ่อท่วมถนนและพัดตกร่องน้ำไป อืม
อย่างรถตู้อาจจะยังขับได้อยู่ แต่บางคันเนี่ย
เครื่องน็อกดับไปเลยนะ ไปต่อไม่ได้อืม
เพราะระดับน้ำในช่วงนั้นสูงเกือบเมตรครับ แล้วก็ไหลเชี่ยวด้วยพัดผ่านถนนทั้งสองฝั่ง
ทั้งขาเข้าขาออกเมืองระยองเลย กู้ภัยต้องใช้รถยกสูงโฟร์วีลนั่นน่ะ ค่ะ
โอ้โห เข้ามาชักลากขึ้นจากน้ำครับ รถยนต์เสียหายไปหลายคัน
ทางตำรวจเมืองระยองตำรวจทางหลวงและเจ้าหน้าที่แขวงการทาง
ก็อำนวยความสะดวกการจราจรให้กับประชาชนที่ยังจะพอสัญจรไปมาได้อยู่
โอ้โห หนักเลยนะระยองเนี่ยเรารายงานกันทุกวันเลยนะ ค่ะ